อะไรนะเปิด เปิดได้ไม่กี่ วันเจ้าของก็ตาย ใช่ป่ะวะใช่ป่ะ

ใช่ไงใช่ไงมันเป็นศิลปะ

พอทองราคาลง คนก็แห่กันไปซื้อทองใส่
หารู้ไหมเรียกอันตรายมาใส่ตัว

นี่คนใส่ทองสองหลึงเองทองห้าสิบสตางค์

ดูที่ไม่น่าเชื่อตายคาที่อะ
หุย โดนจี้ตาย

เออแล้วคนมุงกันเต็มเลยใครเห็นก็ว่าตาย

นี่ยังหาญาติไม่เจอนะเห็นเขาคุยกันน่ะ

รู้ว่าเป็นรถใหญ่ชนแต่ว่าจำทะเบียนไม่ได้อะ
เออ เอาแล้วคนไอ้คนขับมันหนีได้เหรอ มัน

เฮ้ยแสดงว่ามีคนนำทางไป
ตามใครไป หนีตามระเบียบไง ทำไมอะ มันจะหนีตามระเบียบได้ไงวะพี่
ก็ข่าวเขาบอกไงและคนขับก็หนีตามระเบียบ

ก็เห็นข่าวลงจับได้โดยละม่อม
น่ากลัว มาก อ๋อ ศูนย์ศูนย์ศูนย์จ้า
บียนศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ทะเบียนรถ อุ้ย นี่ทะเบียนทะเบียนซื้อดิ

ซื้อมาเหมือนกันแพงเหมือนกัน เลอ เออแต่
ทะเบียนซื้อจริงด้วย เออ อ๋อ รวยรวย
ทะเบียนอะไรนะ ศูนย์ศูนย์ศูนย์จากกรุงเทพมหานครจ้ะ

เออ ก็กำลังเดินอยู่ แล้วใส่ทองรถชนตายเลย อืม

เนี่ย วันนี้ไม่รู้เป็นไรรู้สึกหนาวๆไงไม่รู้เหมือนกัน

เอออะไร มาเดินข้ามถนนเนี่ยแล้วโดนรถชน

แล้วคนขับ ต้อง
ไปเบอร์เบอร์เบอร์เบอร์

จำทะเบียนรถได้ไหม จำได้จ้ะ

แก๊ง จริงๆด้วย โอ้โห

มึงไม่เคยซื้อในร้านกูเลย
จำได้ วันนี้ก็เลยมาซื้อ
นี่ขนาดมึงตายแล้วมึงยังมาซื้ออีก เหรอเนี่ย มาซื้อเลย

ฟังนะเฉพาะมึงไม่แต่งมึงก็น่ากลัวอยู่แล้ว

เฮ้ย เขา พี่เบิร์ด
เขามารับเราแล้วเหรอ
พี่ รถ เขามารับเราแล้ว

ไอ้บอสหน้าเขาเป็นอย่างนี้เองไอ้บ้า
บ้าเหรอวันนั้นไปไหว้พระไง

แล้วไม่รู้ใครกระแทกข้างหลังหน้าทิ่มไปในกระถาง

นี่ถือว่าเป็นผีที่เตรียมพร้อมมะเนี่ย

ไม่มีญาติเผาไปให้ก็ต้องมาซื้อเอง
เออผีเดี๋ยวนี้ ผีเดี๋ยวนี้ทันสมัย

อ อะไรนะ ไอ้เรื่องไปมาร้านเอาจุกเต้เขา
ฮะ อะไรนะ ชุดกงเต็กให้เขาไป ชุดกงเต็ก

ชุดเฟอร์นิเจอร์ โอ้โหครบเลย
เฟอร์นิเจอร์ ชุดเฟอร์นิเจอร์ ครบเลย
ทีวีตู้เย็นมีครบเลย อันนี้ถูกที่สุด
เออ ไหนๆก็ตายแล้ว

อันนี้เป็นชุดเครื่องสำ เครื่องสำอาง
แต่งแล้วสวยคนอาจจะหล่อแล้วคนชอบเยอะ

นี่แหละดีตรงราคาไม่แพงนั่นแหละ
เป็นผีแล้วก็ต้องรู้จักประหยัดรู้จักใช้เงิน

ชุดอาคูณ อะไรอะคุณ

เป็นผีต้องรู้จักประหยัดพี่บอกอยู่นี่ไง

อันนี้ถูกกว่าอันนี้ถูกแล้วมีครบ ของพี่ถูกกว่า

อยากรู้เลยว่ากงเต็กชุดไหนถูกที่สุดจ้ะ